อันนี้บอกเลยสงสารน้องโดนตลอดตั้งแต่เข้าวงการมาโดนบูลลี่โดนล้อเรื่องหน้าตา
นี่มาโดนอีกแล้วอีกระลอกหนึ่งนะคะสำหรับน้องโดมนะคะ
โดนล้อเรื่องหน้าตาล่าสุดเนี่ยมีคอมเมนต์หนึ่งนะคะ
เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าเออเป็นนักร้องเนี่ยอย่างนู้นอย่างนี้
ไปทำหน้าให้มันดีกว่านี้หน่อยได้ไหมไปตัดผ่าตัดขากันไกลหน่อย
คือฟันล่างน้องเนี่ยมันจะยื่นกว่าช่วงกรามล่างนะ
น้องก็เลยตอบกลับไปบอกว่าเอาจริงเขาก็มีการศึกษาเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน

ตอนแรกนะโดมบอกเลยว่าเวลาเจออะไรแบบนี้เยอะน้อยใจอยู่เหมือนกัน
แต่ว่าหลังมาชินแล้วกับการบูลลี่ค่ะ

ไม่ได้ต้องการตอบโต้เพื่อความสะใจ

มันไม่ได้เหมือนเดินเข้าร้านสะดวกซื้อแล้วออกมาแล้วมันง่ายขนาดนั้น
บางทีเขาก็อยากบอกอยากเตือนอาจจะเป็นความหวังดีของเขา
ถ้าบางคนมาโดยที่ไม่มีเหตุมีผล

ถ้าเราจะทำเหตุผลเรื่องสุขภาพ